เป็นเอกลักษณ์มากเลยเพราะว่าเห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเวลาซ้อมนะ

เขาโกรธอะไรผมหรือเปล่า

หลวงพ่อเจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สอง
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ จะร้องให้สุดคำ จะรำให้สุดแขน จะเต้นให้สุดแรง สามซ่ามังกรสู้ กับทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวัน
ให้กับเพื่อนในโรงเรียนวิชาวดี

พวกเรามังกรจิ๋วเจ้าพระยา

ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญามีคะแนนนำไปก่อน ยี่สิบแปดต่อยี่สิบเจ็ด คะแนน
ส่งผลให้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกแรก
เป็นของโรงเรียนวิชาวดีจากจังหวัดนครสวรรค์
วันนี้เข้าสู่การแข่งขันยกที่สอง
ด็กจะมาต่อกรกันด้วยเพลงอะไรต้องมาติดตามกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวทีการแข่งขันของร้องได้ยกกำลังซ่า

จากยกแรกที่ผ่านไปนะครับเห็นความน่ารักแล้วของน้องอัปเดตกับน้องเกรทฟาดฟันกันบนนี้
บอกแล้วว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
มีคะแนนนำอยู่หนึ่งคะแนน
เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็ต้องตรวจกันมาให้ทันแต่ยังเหลืออีกหลายยกเหลือเกิน
แต่ผมเชื่อนะครับว่าเด็กและความสามารถของเขาไม่ลดน้อยถอยลงแน่นอน
สนุกและเข้มข้นขึ้นแน่นอนครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านยังอยู่กับเรานะครับ
พี่เสนาหอยน้องเจนนี่และพี่สุนารีครับ
เนี่ย ยังอยู่ดีและมีสุข

ไม่รู้ว่าอยู่ในห้องเด็กซ่าเขายังมีความสุขดีอยู่หรือไม่

นะฮะพอทราบมาว่าเด็กนั่นหูพลังเขาเหลือล้นจริงนะครับคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวเราไปดูซิว่าน้องแซคชุมแพรนะฮะ

ตอนนี้กำลังฟิตซ้อมร่างกายครับผม
คือผมว่าเด็กเด็กคนอื่นโอเคฮะ
แต่อีเด็กเสื้อขาวนะ

อัปเดตเขาทำอะไร

วิดพื้นครับ อ๋อ คืน

ลุกขึ้นเลยลูกลุกขึ้นก่อนแล้ว เออ วิดพื้น

เตรียมความพร้อมให้ให้ให้พร้อมนะครับน้องแซคครับ

เขาจะส่งทีมไหนขึ้นมานะครับ
มาเปิดศึกในยกที่สองนี้นะฮะ

หนูน้องพีมธีรดาแก้วร่วมวงค่ะ

มาจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่ friendly ค่ะ

เพราะว่าคุณพ่อชอบให้ออกกำลังกายค่ะ

ก็เลยอยากจะให้หนูฝึกวิ่งค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยขยายปอดให้ร้องเพลงดีขึ้นค่ะ
วันนี้หนูก็จะมาร้องเพลงเพื่อที่จะนำทุนไปให้กับโรงเรียนวิชาวดีค่ะ
หนูรู้จักกับโรงเรียนนี้ก็เพราะว่าแม่ของไมโครโฟนค่ะ
ชวนไปบริจาคอุปกรณ์การเรียนให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่โรงเรียนวิชาวดีค่ะ
ขอเชิญตัวแทนจากทีมเด็กซ่าในยกที่สองครับ

สวยนะ สวยอะหุ่นก็ดี สวัสดีค่ะลูก

น้องพีมเป็นตัวแทนจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจริงด้วย

เพราะว่าคุณพ่อส่งเสริมการวิ่งค่ะ
คุณพ่อชอบออกกำลังกายแล้วก็คุณพ่อเป็นนักวิ่งด้วยค่ะ

ตั้งแต่ประมาณแปดขวบค่ะ
เวลาวิ่งนี่เคยได้มีของมีค่าติดไม้ติดมือมาไหมครับอะ
ไม่ใช่วิ่งราวแบบคุณ
แหมอย่าเอาของตัวเองมาเปรียบเทียบกับเด็กสิ
วิ่งทีไรได้ของมีค่ามาทุกทีเลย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

เล่นไพ่ชอบเล่นไพ่

ระยะประมาณ สาม โลถึง ห้า โลค่ะ
ล่าสุดเลยที่พีคที่สุดเลยนะฮะ
นั่นก็คือวิ่งกันมานะครับ

หนึ่ง แซงหมด

แล้วก็ได้รางวัลชนะมาค่ะ

เพราะว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นน่ะ

วิ่งไปวิ่งมานี่น้ำหมากนี่เลอะ

ทั้งสอนร้องเพลงแล้วก็สอนวิ่งด้วยค่ะ ใช่ค่ะ พ่อสอนร้องเพลงด้วย
ถึงว่าพ่อสอนทั้งร้องเพลงแล้วก็สอนทั้งวิ่งด้วย ใช่ค่ะ เหมือนวิ่งไป
จงภูมิใจเถิดไปเกิดเป็นไทย เขาทำทีละอย่าง เขาทำทีละอย่าง
บ้าหรือไงวิ่งไปด้วยร้องเพลงสอนร้องเพลงไปด้วย
เพื่อประหยัดเวลามั้งเราก็ไม่รู้สิเทคนิค
สอนแยกกันหรือว่าสอนไปด้วยพร้อมกัน
สอนแยกกันค่ะอย่างเช่นเวลาหลังจากกลับมาจากโรงเรียน
ก็จะซ้อมร้องเพลงก่อนแล้วก็ไปซ้อมวิ่งค่ะ
เท่สองคนพ่อลูกเขาบอกว่าซ้อมกันอยู่ที่นครสวรรค์นะ
เป็นเอกลักษณ์มากมากเลยเพราะว่าเห็นบอกว่าคุณพ่อเนี่ย
เวลาซ้อมนะเสียงดังมาก
คือไปที่ไหนรู้เลยว่ามาอีกแล้วพ่อลูกคู่นี้มาซ้อมอีกแล้ว มันยัง
ยังไงยังไงอยากเห็นจังอยากเห็น
ดูไหม อยากเห็นไหมครับ เอาคุณพ่ออยู่ไหนครับคุณพ่อ อยากดู อยากเห็นบรรยากาศ
ชื่ออะไรครับคุณพ่อ ชื่อสมพงศ์ครับ
คุณพ่อทำงานอะไรครับ เป็นข้าราชการตำรวจครับผม
คือกรณีที่ให้เขาวิ่งเหตุผลเนื่องจากน้องต้องร้องเพลงกับการวิ่งเนี่ยก็
ก็เอื้อกันครับ ครับเรื่องปอดเรื่องเสียงเรื่องอะไรครับ ขยายปอด

คุณพ่อครับผมอยากเห็นภาพนั้นจังเลยว่าเวลาที่พ่อสอนลูกคุณพ่อสอนยังไงบ้าง
ต้องแบบเหมือนแบบว่าสอนตำรวจไหมฮะแบบเสียงจะต้องดังๆอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ก็จะพูดออกแข็งแข็งนิดนึงแรงนิดนึงเนี่ย ก็อย่างเช่นจะเรียกพี่หอยพี่หอยก็ก็จะมาเรียกพี่หอย

นั่งนั่งนั่ง

งานเยอะมากเลยไม่รู้ว่าร่างกายเขายังจะฟิตอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า

ลองลองสมมติว่าลองลองสั่งลองลองสั่งผมไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ

พี่ เออคุณชยาครับ

พ่อเอาแบบที่พ่อเคยฝึกซ้อมเลยอะครับ

คุณก็สั้นไป
เลยผมก็ผมผมก็ขมิบหน้าดูเลยตอนนี้

อ๋อ เอ้า

หน้าหน้าเขาจะแหกหมดแล้ว

ไว้

ไหน

ไม่ใช่งู ผมเขาเอง ใส่เหอะ
ไว้ดีกว่า มาคุณพ่อ เออ

นื่อยเลยเหรอ?

สิบดิจะสิบแล้ว
เอาตรงๆหมดแรงแล้ว ขอบคุณพี่หอยด้วยครับ พ่อ
จริงแล้วมันมีเทคนิคใช่ไหมวิธีการวิ่งที่พ่อสอนกับลูกน้อย
เห็นบอกว่ามีเทคนิคการหายใจด้วยใช่ไหมครับ
ทุกส่วนต้องสัมพันธ์กันหมดครับ ครับ
จังหวะของการก้าวจังหวะของการหายใจ
เห็นบอกว่ามีการหายใจแบบอะไรนะสองสองสองคืออะไรพ่อ
ก็คือปกติของของนักวิ่งทั่วๆไปเนี่ยที่เขาพอจะเข้าใจกันก็คือ
เก้าสองเก้าหายใจออกเก้าเอ่อหายใจเข้าอีกสองสองเก้าอะไรมาเนี่ยครับ
หมายถึงว่าหนึ่งสองหายใจเข้า

ก็จะประมาณ ประมาณเนี้ยครับ

มันเลยทำให้ให้เราวิ่งวิ่งวิ่งได้

ไม่น่าเวลาเราวิ่งแล้วเราเหนื่อยเพราะว่าเรา
มันเข้าออกตลอดไปทุกก้าวมันก็เลยเหนื่อยง่าย โอ้ย
ตายแล้วดูน่ารักทีเดียวเชียว
พ่อเวลาที่พ่อสอนพีมเสียงดังอย่างนี้ตลอดไหม
ก็ปกติก็คือถ้าเขาทำได้ดีหรือ

แต่ถ้าเขาทำไม่เต็มที่หรือเขาทำได้ไม่ได้อย่างใจเรา
ผมจะเอาเอาแก่ใจนิดนึง
ก็มีครับ เอ็ดเสียงดังบ้าง
ตกใจไหมลูกกลัวไหมใหม่

เขาก็จะเสียงดังทวีคูณ

อยากจะบอกอะไรกับพ่อลูกมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อไหม

ค่ะถึงพ่อจะดุนะคะแต่หนูก็รักพ่อนะคะ
ก็ขอขอบคุณที่พ่อสอนร้องเพลงสอนวิ่งมาตลอดค่ะ ขนลุกเลย
จริงแล้วมีเรื่องหนึ่งที่พ่อประทับใจมากเลย

เหรอ เป็นยังไงเหรอครับพ่อ
รู้เขาแอบเก็บสตังค์หรือว่าอะไรยังไงเล่าให้เราฟังดิ

คราวนี้รองเท้าที่ใช้มันก็ค่อนข้างจะจะเก่า
แล้วก็ลูกก็เห็นว่ามันก็คงเห็นด้วยกันนะครับ
ลูกร้องเพลงมาได้เขาแอบซื้อมาให้ครับ

ใช่ค่ะเห็นรองเท้าพ่อเก่าก็เลยอยากซื้อรองเท้าใหม่ให้พ่อค่ะ

คือใช้กันก็กระเม็ดกระแหม่แล้วล่ะประหยัดแล้วล่ะนะครับ

ก่อนที่ลูกจะร้องเพลงวันนี้คุณพ่อครับให้พรลูกหน่อยเร็ว
วันนี้ร้องทำให้ดีที่สุด แพ้ชนะไม่ใช่จุดสำคัญทำให้ดี
ขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณมากครับพ่อครับ
เอาละลูกทีมเข้าเกมการแข่งขันกัน
วันนี้หนูเปิดเป็นคนแรกนะลูกในยกที่สองนี้
เพราะฉะนั้นทีมเราได้คะแนนนำไปแล้วหนึ่งคะแนน
จะมาร้องเพลงอะไรลูกในวันนี้
หัวใจถวายวัดค่ะ โอ้

ประกวดยุคที่ป้าสุประกวดเลยนะเพลงนั้นน่ะ

หัวใจถวายวัดเนี่ยแล้วจริง ก็ยากยากพอสมควรเลยล่ะ

เพราะมีทั้งลูกเอื้อนมีทั้งอารมณ์เพลง

ในทีมอยากจะให้กำลังใจอะไรกับน้องพีมแล้วน้องพีมจะร้องเพลงแล้วหัวใจถวายวัดครับ

พีมสู้ๆนะทำให้เต็มที่กวาดคะแนนไปครบสามสิบคะแนนเลย
สุดๆเลย
คุณกำลังใจสำหรับห้องเด็กซ่ามากเลยนะครับ
น้องพีมหัวใจถวายวัดทำให้ดีนะลูกทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถ
เพราะตอนนี้พีมก็ไม่ได้ทำแค่ทีมเท่านั้นนะครับทำเพื่อมังกรจิ๋วเจ้าพญาของเรา
เรามีเป้าหมายนะลูกนะทำให้เต็มที่พบกับบทเพลงหัวใจถวายวัดกับน้องพีมครับ
น้องพรีมจากทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาจะใช้เพลงหัวใจถวายวัดออกมาสู้
พลังเสียงของเธอจะสะกดใจกรรมการได้ขนาดไหน
ต้องติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่าช่วงหน้าครับ
ถ้าไม่มีที่อยู่ก็ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะหนูชอบในแนวเพลงลูกทุ่งค่ะ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งสื่อความหมายได้ดีค่ะ แล้วก็มีความไพเราะมากค่ะ
แล้วก็ศิลปินที่หนูชอบก็คือคุณแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
แล้วก็หนูชอบเพลงหัวใจถวายวัดค่ะ วันนี้หนูก็นำมาประกวดร้องเพลงด้วยค่ะ
เริ่มต้นยกที่สองด้วยน้องพรีมเด็กประกวดที่กวาดรางวัลมาแล้วหลายเวที

ลูกนี้อาพับอับโชคหรือไร
มีรักครั้งใด
หัวใจเหมือนไฟร้อนรน
หลายคนที่พบ
พอเขาได้ศพต้องหนีหลบลงหน
คว่างทิ้งดังเศษดินข้างถนน
น้ำตาร่วงหล่น

แท้ไม่มี
เข้าวัดทุกวัน
ใส่บาททำทานบนบานขอให้โชคดี
แต่พี่ยังตามหล่อหลอกย่ำยี
วันหยุดพักไม่มี
ทีดีไหม
หลวงพ่อเจ้าขา
ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ
สิ้นหวังรักทุกข์ไรสุขวุ่นวาย
จึงพร้อมมอบกาย
หัวใจ ถวายวัดลา
หลวงพ่อเจ้า
ขา
ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ
สิ้นหวังรักทุกข์ไร้สุขวุ่นวาย

หัวใจ ถวายวัด
ขอบคุณค่ะ และหัวใจถวายวัดนะครับจากน้องพิง ของทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาจ้า
เก่งมากเลยลูกเพราะจริงเลย

ไม่รู้ว่าจะได้สามสิบหรือไม่นะลูกนะ
แต่ต้องไปฟังเสียงจากคณะกรรมการก่อนนะครับ
ว่าคณะกรรมการจะมีคะแนนให้อยู่เท่าไหร่

เริ่มจากพี่สุเลยครับพี่สุจ๋า

สุสัมผัสได้ถึงพลังนะลูกนะ
สิ่งที่หนูได้จากการที่คุณพ่อเคี่ยวหนู
ดุหนูเสียงแข็งกับหนู
มันทำให้ปอดหนูใหญ่มากลูก
เสียงพลังออกมาเต็มมาก
เมื่อสักครู่นี้คือพลังเป็นที่หนึ่งเลย หลวงพ่อเจ้าขา ลูกหมดปัญญา

รีมอาจจะมีเวลาอยู่กับเพลงนี้ยังไม่เยอะพอ
มันมีอาการยังไม่ค่อยเข้าปาก

เพลงนี้มันจะมีลูกเอื้อนนะลูกนะ
เอื้อนบางจุดที่ยังทำไม่ได้

ให้เด็กดูให้เด็กดูลูก

หลวงพ่อหลวงพ่อ

ทำยังไงให้มันเป็นให้มันลื่นได้
หลวงพ่อเจ้าขา

สิลูก หลวงพ่อ

ตอนนี้เขามีเพิ่มมาอีกขยักหนึ่งแล้ว
หลวงพ่อ พ่อ พ่อ

อย่าเพิ่งรีบปิดคำสิครับ
ไม่จะทำตัวอย่างให้หอยดูไง
ให้หอยดูว่าวิธีการร้องลูกทุ่งมันมี

ฝึกได้ลูกเพราะเขามีของเขาอยู่แล้ว

ตอนนี้คือภาพรวมเขาเป็นคนสวย

จะรอชื่นชมนะลูกนะค่ะ

น้องวิ่งทุกวันใช่ไหมคะก็ทำให้เสียงน้องเนี่ย
รู้สึกว่ามีพลังนะคะเหมาะเหมาะมากกับการเป็นนักร้องที่โด่งดังในอนาคตนะคะ
ถ้าไม่มีที่อยู่ก็ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นยินดีต้อนรับนะคะ นี่
อันนี้สิบสองขวบ สูงมากลิลลี่สิบห้าเท่าสะดือหนูเลยตอนนี้
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องพรีมสู้ๆแล้วก็เดินสายนี้ให้มีอนาคตที่สดใสนะคะขอบคุณ ค่ะ ครับ จ้า
พี่เจนนี่นะจ๊ะมาถึงพี่หอยครับ
คือเรื่องพลังเสียงหรือเรื่องเทคนิคการร้องก็คงคุณสุนารีแล้วก็น้องเจนนี่ได้พูดไปหมดแล้วนะครับ
แต่พี่ต้องชื่นชมเด็กในขณะนี้น้องพริมเนี่ยบอกได้เลยว่า
ตัวรอเรือ รอเรือลอลิง รอเรือลอลิงเนี่ยโอ้ยังชัดกว่าพี่เยอะเลย
แล้วก็คำควบกล้ำอะไรอย่างนี้ผมบอกเลยว่าน้องนี่ชัดเจนมาก
ร้องเพลงได้ออกมาเป็นภาษาไทยที่ได้ชัดเจนทั้งคำควบกล้ำแล้วก็เรือรอเรือลอลิงเนี่ย
ผมว่าสุดยอดมากเก็บตรงนี้เอาไว้เก็บไว้เลยแล้วก็พัฒนา
อย่างที่พี่สุบอกอะไปซ้อมอยู่กับเพลงนั้นนานๆอยู่แบบเป็นร้อยรอบร้อยรอบพันรอบอะไรก็แล้วแต่
แล้วจะร้องเพลงนั้นได้ดีสุดแล้วแต่ตอนโตขึ้นน้องอยากจะเป็นอะไร
น้องจะเป็นนักร้องน้องอยากจะเป็นนักวิ่งได้ทั้งสองอย่างที่น้องพอใจ
ที่น้องอยากจะเป็นแล้วมีความสุขครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคำแนะนำดีทั้งสามท่านนะครับคณะกรรมการเก็บไปปรับใช้นะลูกนะ
วิชาความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับ
เอาละครับมาถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องให้คะแนนกับน้องพรีมแล้วครับ
และคะแนนของน้องพีมคือ
น้องพรีมเลือกเพลงสุดฮิตของเด็กสายประกวดมาแข่ง
ด้วยพลังเสียงของนักวิ่งที่ถูกฝึกมา
จะสามารถกวาดไปได้กี่คะแนนต้องมาดูกันต่อครับ
ทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มเพลงนี้ก็คือสามสิบคะแนน
เพราะฉะนั้นจะให้น้องพีมกี่คะแนนครับ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ
และคะแนนของน้องพีม
คือ
ร้อยครับ
เสียงหวานจับใจในเพลงฮิตติดหูของน้องพรีม
คว้าคะแนนในยกที่สองไปก่อนยี่สิบเจ็ดคะแนน
อ้าวตบมือให้กับพี่พริมหน่อยแล้ว

ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาประกวดในรายการนี้นะคะ
แล้วก็ได้คำแนะนำดีๆจากท่านคณะกรรมการไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ

แล้วมีอะไรจะพูดกับพี่พิมไหมครับ
อ๋อพิมทำได้ดีมากครับ
ไม่ผิดหวังเลยแล้วผมก็มั่นใจมากเลยว่า
รอบนี้ยังไงคะแนนของเราก็ต้องนำโดนอย่างแน่นอนครับ
พี่พิมพ์เก่งมากเลย พี่พิมพ์ร้องเพลงเก่งเก่ง

ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ
น้องพรีมนะครับผมหมั่นฝึกฝนนะครับผมแล้วก็
ขยันร้องขยันฝึก
สักวันพี่แซคคิดว่า
น้องพรีมคงได้เป็นนักร้องอย่างเต็มตัวอย่างแน่นอนครับ

วก มังกรจิ๋ว เรา เจ้า
น้องพรีมใช้ประสบการณ์การประกวด
เลือกเพลงยากมาสู้และขวาคะแนนไปไม่น้อย

ที่สามารถแก้สถานการณ์การตกเป็นมวยร้องให้ได้

เด็กจะสู้กันต่อด้วยเพลงอะไร
ต้องติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า
เขามีความฝันอยู่ในใจเหมือนกัน
มีศิลปินไอดอลอยู่ในใจเขาคน

คุณคือความฝันร้ายของเด็กนั่งลง อยากลืม

ร้องเพลงเพราะอย่างนี้ล่ะคุณ